ช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องราวคู่รักในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ

หลายต่อหลายคู่เขาเตรียมจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาแล้ว
รวมไปถึงลูกทุ่งสาวเสียงเหนอคนนี้น้องเป่าเป่าวลีจ้า
แต่ถึงแม้ว่าเดือนหน้าจะเข้าสู่ประตูวิวานะ
เธอยังไม่หยุดพักจากการทำงานเลย

ล่าสุดค่ะจับมือสองสาวร่วมค่ายนะคะ
เอิ้นขวัญวรัฐยาแล้วก็แป้งร่ำศิวนารี
ทำโปรเจคพิเศษที่มีชื่อว่ามักกะลีผีเสื้อ
สามสาวเนี่ยเขาตั้งใจจะมอบบทเพลงเพราะสุดพิเศษนี้ให้กับแฟนคลับ
เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยจ้า
ส่วนเรื่องงานแต่งงานค่ะน้องเปล่าก็เตรียมจูงมือว่าที่เจ้าบ่าวคุณเอิร์ธการเนี่ยนะ
เข้าพิธีตามประเพณีที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี
ในวันที่สองพฤศจิกายนนี้แล้วก็จะทำพิธีที่โบสถ์ตามศาสนาคริสต์นะคะ
ในวันที่เก้าพฤศจิกายนซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้โอ้โหตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่าใกล้วันเข้ามาแล้วส่วนข่าวลือเรื่องเรือนหอที่ครอบครัวฝ่ายชาย
มอบให้เขาบอกว่ามีมูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาท
เปล่าบอกว่าโอ๊ยอย่าไปโฟกัสที่ตัวเลขเลยค่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะเราก็ไม่เคยถามเขา
อย่าเพิ่งไปนับตัวเลขเลยค่ะ
เขาเขาก็เขาก็มีค่ะมีว่าเดี๋ยวพื้นที่
นี้เผื่อแบบว่ามีหลานนะอันนี้เป็นแบบว่าพื้นที่ของหลานเลยนะ
ปลายปีหน้าค่อยวางแผนแล้วก็ค่อยปล่อยเป็นธรรมชาติ
เอาล่ะเตรียมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวล่วงหน้า ก็แล้วกันนะจ๊ะ ใช่แล้